อบจ

สนุกสนานนะฮะกลับเข้าสู่การแข่งขันนะครับ

นี่แหละคราวนี้แหละบรรดาแม่ๆจะได้เชียร์อย่างเต็มที่ ชุมชน

มีเงินสนับสนุนชุมชนอยู่

กับเวลาที่เราจะต้องทำการแข่งขันกันสองนาที
ถ้าสองนาทีทำแจ๋วทำสำเร็จทำออกมาดีทำแบบเป๊ะ
รับไปเลย สามหมื่น บาท
ขอแค่ท่านมีพลังของความสามัคคีในชุมชน

ขอแรง
ชุมชนนี้มีฝีมือในการทำผ้าบาติก

เพื่อที่จะมาคว้าเงินรางวัล สามหมื่น บาทนี้ เพื่อเอา
เพื่อที่จะเอาไปทำห้องน้ำเพิ่ม
ต้องดูว่าเขามีเหตุผลอะไร

หมู่บ้านเล็กบนเกาะเกร็ดกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นี่แหละครับ
คือชุมชนชาวไทยมุสลิมที่ตั้งอยู่หมู่สามตำบลเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
จากอาชีพรับจ้างทั่วไปแล้วชาวบ้านยังมีอาชีพหลักอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ
การทำภาพบาติก ซึ่งคุณลัดดาวัญญาเล ประธานกลุ่มอาชีพศิลปะประดิษฐ์ชุมชนไทยมุสลิมคนนี้นี่แหละครับ
ที่ได้นำเอาความรู้จากการศึกษาดูงานมาถ่ายทอดให้กับสมาชิกในชุมชน
และนำมาประยุกต์ลายต่างจนเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มครับ
ปัจจุบันเนี่ยที่นี่เปิดเป็นศูนย์โอท็อปบาติก ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นจุดจำหน่ายสินค้างานศิลปะหัตถกรรม ประจำชุมชนเกาะเกร็ดอีกด้วยล่ะครับ
และท่ามกลางหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ครับมีโรงเรียนสอนศาสนาโดยใช้พื้นที่ส่วนตัวบริเวณห้องโถงของบ้านตัวเอง
สอนหนังสือให้กับเด็กๆในชุมชนมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วล่ะครับ
เรียนกันแบบพื้นๆเหมือนสมัยโบราณที่เขาเรียนกันโรงเรียนสอนศาสนาเขาจะเรียนกันนั่งกับพื้นอะไรเงี้ยเราไม่มีโต๊ะไม่มีอะไร
หลังจากเลิกเรียนแล้วเนี่ยน้องๆก็จะต้องทำการอาบน้ำละหมาดแต่ห้องน้ำเนี่ยมีเพียงห้องเดียว
มีห้องน้ำห้องเดียวเองแล้วที่อาบแล้วละหมาดก็อันเดียวยี่สิบห้าคนก็ต้องรอคิวกันเข้าทีละคนทีละคนหรือต้องแยกไปตรงอื่นมั่งอาบในบ่อมั่งอะไร

รายการอบจมหาสนุกวันนี้จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสารฝันของเด็กและชาวบ้าน
ดูจากท่าทางการฝึกซ้อมแล้วเนี่ยทุกคนตั้งใจกันเป็นอย่างมาก
อยากจะให้พี่รัฐดาสู้ๆพร้อมกับคนในชุมชน
เพื่อจะให้ได้งบประมาณในการสร้างห้องน้ำให้กับเด็กครับ
ตอนนี้เนี่ยได้เวลาลงสนามจริงแล้ว
พวกเขาจะทำได้หรือไม่มาเอาใจช่วยพร้อมกันครับ
และก็อยู่ ครับ มามา สวัสดีครับ และและอยู่กับเราแล้วนะคะก็คือคุณลัดดาวันยาเลค่ะ สวัสดีครับม้า
ประธานอาชีพวิสาหกิจชุมชนศิลป์ประดิษฐ์ค่ะ

ทำผ้าบาติกที่ชุมชนเนี่ยที่เราเห็นนะครับ
ผ้าบาติกเขียนสวยเลย ค่ะ อ่า
หลักการง่ายๆ จะให้มะนะครับ มัดคอตัวเองนะฮะแล้ว

เราต้อง ให้พวกเราดึงถ้าหายใจได้แสดงว่าจะผ่าน
ไม่ใช่ม้าขาโหดร้ายเกินไป
เราให้มะแข่งในสิ่งที่มะถนัด

ให้มะกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพญา
แล้วไปไปหยิบไปหยิบเอาผ้าบาติกมา
มาไม่ต้องห่วงมาเดี๋ยวผมกระทืบให้
เราต้องลงมือทำค่ะเราต้องลงมือทำสองนาที

ผมภารกิจพิชิตชุมชนวันนี้นะครับ
จะมีรอยยิ้มหรือน้ำตาถ้าพร้อมแล้วไปชมกติกา
ผ้าบาติกเนรมิตฝัน ชาวบ้านจำนวน สิบเจ็ด
คนร่วมแรงร่วมใจลงสีบนผืนผ้าบาติกสองภาพนี้ให้สมบูรณ์ตามแบบ
เมื่อเสร็จแล้วครับจะต้องนำทั้งสองภาพมาประกบต่อกัน

ถ้าสามัคคีกันทำได้ภายในเวลาที่กำหนด
ก็รับเงินไปสมทบทุนสร้างห้องน้ำให้กับน้องกันเลย

แต่ถ้าทำไม่สำเร็จนะ
รับเงินเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊
เอาล่ะ
อุปกรณ์พร้อมคนพร้อม

ทุกคนต้องเพ้นให้ออกมาเป็นแบบนี้
และขยายใหญ่เป็นสองแผ่นเมื่อต่อกันจะเป็นภาพนี้ ใช่

ใช้เวลาเพียงแค่สองนาที

ครับหลักการง่ายๆนะครับคุณผู้ชม
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเขาลงเทียน

ที่เหลือคือการลง สี เท่านั้นลง สีลงสีอย่างเดียว

แต่ใครอย่าอย่าแอบลงก่อนนะ

ทำให้ได้เพื่อห้องน้ำของเด็กๆนะครับ

ภาพแรกเสร็จไปแล้วถ้าภาพนี้เสร็จยกมือเลยนะครับ เสร็จแล้วบอกนะคะ

เสร็จหรือยัง ได้ยังได้ยังได้ยัง เอาช่องนี้ช่องนี้

สีน้ำตาลมาสีน้ำตาลนะใครอยู่ สีน้ำตาล เร็วเร็วเร็วเร็วเวลาเวลาเวลาเวลาเวลา

ยังเสร็จยังภาพนี้แล้ว พร้อมยังพร้อมยังเวลาเป็นไงเวลา เวลา พอแล้ว เสร็จ ยัง

มาดูรูปหน่อยนะฮะ โดยรวมภาพโดยรวมนะคะถือว่าโอเค

คือทำสองภาพเอามาต่อกันนะครับ

ใช่แต่โดยเนื้อสีต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า
มันจะต้องมีการไล่การซักการเคลือบ

สองนาที สองนาที

ถ้าเกินสองนาที เหลือ
ห้องน้ำไม่ได้ปูกระเบื้องแน่
ใช้แบบขัดมันไปก่อน

ทีสิบแปดวินาที

ทำเวลาไปได้หนึ่งนาทีกับอีกสิบแปดวินาที
ภารกิจสำเร็จแบบนี้เนี่ย
ก็รับเงินสมทบทุนสร้างห้องน้ำละหมาด

สนุก ไหม ได้ ได้ห้องน้ำแล้วดีใจไหมคะ

เก่งมากเก่งมาก ลูกเก่งมาก เห็นไหม ใจครั บเอ อดี

ความสามัคคีการร่วมพลังร่วมแรง
เวลาเรามีแรงที่เป็นพลังสามัคคีเนี่ย

อย่างวันนี้ชุมชนนี้ก็ทำให้เห็นนะครับว่า
ความสำเร็จมันเกิดได้จากความสามัคคีนั่นเอง

มีของดีของเด็ดนะครับผม
อ้าวก็สามารถบอก มาได้ บอกเราบอกเรานะ

จะไปพบกับพวกคุณถึงที่
สร้างความสนุกถึงที่ให้กับคุณผู้ชมด้วย

ท่านรองนายกเทศมนตรีปากเกร็ดนะครับ
แล้วก็ต้อง ขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับขอขอบคุณ
คุณจตุรงค์

ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายในตลาดทุกทุกชีวิตเลย

ขอบคุณนะคะที่พาเราไปทุกที่
อีซูซุดีแม็กซ์ค่ะ
ติดตามรายการอบจมหาสนุกได้ในวันอาทิตย์หน้านะคะครับผม
เราวันนี้ลาไปก่อนทางไทยรัฐทีวีช่องสาม

จากความสามัคคีของพ่อแม่พี่น้องชุมชนหัวบ้าน
อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่นำอาหารพื้นบ้านอย่างงบทะเล
มาแข่งขันกับเราในเกมตักวิ่งปิ้งงบและคว้าเงินรางวัลไปได้ สามหมื่น บาท
ตอนนี้เนี่ยครับพวกเขาก็สามารถสารฝันลานกีฬาของหมู่บ้าน
ให้กลายเป็นสนามตะกร่อที่ปลอดภัยหายห่วง
เพราะมีตะข่ายกันลูกตะกร่อไม่ให้ตกไปบนถนน
เสี่ยงอันตรายจากรถราที่วิ่งผ่านไปผ่านมา
เด็กและวัยรุ่นในหมู่บ้านก็ได้ยิ้มกันแบบนี้ล่ะครับ
เตะตะกร่อกันให้เพลินไปเลยนะฮะ
ชาวชุมชนหัวบ้านสุดยอด
มาแล้วจ้ากิจกรรมประจำสัปดาห์
กับของที่ระลึกจากทางรายการอบจมหาสนุก
เพียงกดไลค์และกดแชร์แล้วตอบคำถามเข้ามาในเฟซบุ๊ก
อบจมหาสนุกว่าช่วงขอแรง
ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันทำอะไร
ระหว่างลงสีผ้าบาติกหรือลงสีผ้าเข้ามา
ประกาศรายชื่อผู้ที่ตอบคำถามถูกต้อง
และทำตามกติกาสองท่านทาง เฟซบุ๊กอบจมหาสนุก
ในวันศุกร์ถัดไปหลังจากรายการออกอากาศนะครับ